เล่ากันบ่อยเกี่ยวกับหนังหน้าครูนั่นเองคุณผู้ชม
นี่เป็นเรื่องความเชื่อของคนในวงการบันเทิงนะคะ
เรานำเสนอคุณผู้ชมไปหลายครั้งแล้วนั่นเองค่ะ
ล่าสุดพี่วงการบันเทิงก็แวะเวียนไปกราบไหว้
เมื่อวานนี้เขามีพิธีบวงสวงหนังหน้าครูครั้งใหญ่ที่วัดเทพพลคุณผู้ชม
ซึ่งเป็นครั้งแรกที่เปิดให้บุคคลธรรมดาได้เข้าไปกราบไหว้ด้วยค่ะ
บรรยากาศตั้งแต่เริ่มพิธีเนี่ยคนบันเทิงเดินทางไปเยอะเลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพี่ปิ๋มซีโฟพี่จิลจักรพงศ์เป็นผู้เริ่มทำพิธีบวงสวง
พี่ปิ๋มเองเนี่ยเคยขอพรหนังหน้าครูแล้วประสบความสำเร็จคุณผู้ชม
มีงานได้เป็นผู้จัดละครเลยนะแล้วก็ยังได้ทัวร์คอนเสิร์ตต่างประเทศสมใจอีกด้วยค่ะ
เห็นว่าตอนนี้เช็คคิวดูแล้วยาวไปถึงต้นปีหน้าเลยค่ะ
ทั้งคู่พร้อมด้วยลูกศิษย์ลูกหาของหนังหน้าครูนะคะก็มีการรำตระนิมิตรค่ะ
เป็นการแสดงแรกเพื่อถวายหนังหน้าครู
ที่ได้บันดาลพรให้ความสำเร็จทั้งงานในวงการทั้งชีวิตส่วนตัวนั่นเองค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งสาวค่ะพี่ต้อมรัชนีกร
คนนี้ก็มีความเชื่อในหนังหน้าครูมากเลยค่ะ
ต้อมจัดการแสดงรำมโนราบูชายันนะคะ
แล้วก็การแสดงของพี่ต้อมมาเต็มขนาดนี้ค่ะ

บอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าลึกตอนแรกไม่ค่อยมั่นใจนะ
ไม่รู้ว่าจะจำท่าได้หมดหรือเปล่า
เพราะว่ามันก็นานมาแล้วไม่ได้ร่ายรำแบบนี้นะคะ

คุณผู้ชมก็ดูตามคลิปตามภาพเลยค่ะ
รำได้อย่างสวยสดงดงามจริง

ว่าครูเองก็ช่วยบันดาลให้การแสดงออกมาสมบูรณ์นั่นเองค่ะ
ปิดท้ายด้วยการแสดงของพี่แคนดี้รากแก่น
กับการรำดีดหายคุณผู้ชม
เจ้าตัวบอกว่าไม่ได้เป็นลูกหลานนาตสินโดยตรงค่ะ
แต่ก็ขอถือโอกาสนี้มาขอบคุณครู
เพราะว่าแคนดี้เองก็ได้ใช้ศาสตร์ครูพักลักจำ
ทำการแสดงของตัวเองอยู่เสมอนั่นเองค่ะ

อีกหนึ่งขั้นตอนสำคัญที่หลายคนจับต้องนะคะ
รวมไปถึงเราด้วยนะจับจ้องกันมานะ
ก็คือเรื่องของตัวเลขนั่นเองค่ะ
ปิ๋มและพี่จิลค่ะเป็นตัวแทนลูกศิษย์หนังหน้าครูค่ะ

เห็นตัวเลขกันแบบชัดคุณผู้ชมดูเอาละกัน

ต้องเดาให้เสียเวลาตามเลขก็นั่นแหละสี่หนึ่งสอง

โอ้โหสุดยอดเลยนะจ๊ะแบบนี้ชัดกันไปเลยค่ะ
มาต่อกันที่ลูกศิษย์หนังหน้าครูที่เพิ่งเดินทางมาหาครูเป็นครั้งแรกค่ะ
พี่ฝนธนสุนทรนะคะเล่าเรื่องราวที่อัศจรรย์ใจ

พยายามมองว่าเอ๊ะหนังหน้าครูท่านไหนนะที่มีความผูกพันกับตัวเอง
ปรากฏว่ามีครูของพี่ฝนอยู่ในนี้ด้วยคุณผู้ชมค่ะ

ช่วงจังหวะที่พี่ฝนเดินไปหาครูเนี่ย
นำพวงมาลัยไปกราบร้องไห้ออกมาด้วยความปิติค่ะ

น้ำตาเนี่ยมันพลั่งพลูออกมามันห้ามไม่ได้จริง

ไปฟังความรู้สึกข้างในใจพี่ฝนกันค่ะ

เรามีความรู้สึกว่า มันเป็นสิ่งอัศจรรย์ใจค่ะ
ก็คือมันออกมาเองน้ำตามันออกมาเอง
มันเป็นน้ำตาแห่งเหมือนแบบ
เหมือนคนที่รอคอยกันอะไรประมาณนี้

ก็ขอให้การงานของเราราบรื่น

แล้วก็ขอให้ปลดหนี้ปลดสินได้

ถ้าเราปลดหนี้ปลดสินได้เราก็จะตัวเบาแล้ว

มีกำลังที่จะเดินหน้าทำความดีต่อไป

มันเป็นกำลังใจที่อยู่ภายในจิต่ ใจนะคะใช
พอได้เจอครูมันอาจจะมีกำลังใจขึ้นมา
มีแรงใจขึ้นมาทำอะไรหลากหลายนะจ๊ะ

ที่ต้องมาในวันนี้ตอนแรกเนี่ยคิวพี่เองก็ไม่ว่างนะ
เอ้ามันว่างขึ้นมามันตรงกันขึ้นมาพอดี
ระหว่างที่แคนดี้เดินไปกราบครูค่ะ
ก่อนจะจัดการแสดงถวายที่มีอาการแบบมือไม้สั่น

แล้วก็สัมผัสได้ถึงครูที่อยู่ตรงหน้าค่ะ
ขอพรครูขอให้งานรุ่ง
แล้วก็ทำการอะไรก็ขอให้ครูอยู่ข้างตัวเองไปฟังเสียงกันค่ะ

รู้สึกรู้สึกถึงพลังรู้สึกถึงความความขลังนะคะ
แล้วก็ทำให้เราสำรวมลงทันทีเลย
ค่ะก็บอกว่าอันนี้เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลจริงนะคะ
ใช่ค่ะเรื่องของหนังหน้าครูผ่านไปนะคุณผู้ชมนะ
เอาจริงนะยุคนี้สมัยนี้เนี่ย
คนในวงการบันเทิงหลายคนหันมาพึ่งมูเตลูกันเยอะเลยนะคะและ